คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงสองสามวันที่ผ่านมา
ชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดสุราธานี
ไม่กล้าออกไปกรีดยางตอนเช้ามืด
ไม่กล้าออกไปไหนตอนกลางค่ำกลางคืน
เพราะเขาหวาดกลัวเสือโหย
เสือโหยเป็นคนค่ะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
ของศาลจังหวัดสุราธานีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ
นายอนุสรสมบุญอายุสามสิบสองปี
ฉายาเขาคือเสือโหย
เสือโหยเนี่ยก่อนหน้านี้เคยก่อคดีหลายคดีนะคะ
ย้อนกลับไปในช่วงสิบปีที่ผ่านมา
เข้าเข้าออกออกคุกเป็นประจำค่ะ
ถูกจับข้อหาเรื่องของการครอบครองปืน

ออกมาจากคุกล่าสุดก็คือเมื่อช่วงสองเดือนที่ผ่านมานี่เองนะ
พอออกมาปุ๊บไปก่อเหตุพยายามจะข่มขืนญาติตัวเอง
ในพื้นที่อำเภอคีรีรัฐนิคม
ทางตำรวจก็เลยขออนุมัติศาลออกหมายจับ

แล้วคนในพื้นที่บอกว่าโอ้โหถ้ายังจับไม่ได้หวาดภาวะไม่กล้าออกจากบ้าน
ในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเสือโหยคนนี้นะ
ออกเรือนจำเข้าเข้าออกออกอยู่สี่ห้ารอบนะ
ติดคุกครั้งหนึ่งเก้าเดือนบ้างสองปีบ้าง
พ้นโทษมาสองเดือนมาก่อเหตุซ้ำ
แต่ต้องบอกว่าตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่สบายใจได้แล้วนะคะ
โหยถูกจับแล้วนะคะเมื่อช่วงประมาณหกโมงเย็นที่ผ่านมา

คือเสือโหยเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่สุราธานี
มีการแชร์ข้อมูลในโลกโซเชียลว่า
ตำบลบางยางตำบลท่าขนอนตำบลย่านยาวระวังนะ
โหยเนี่ยยังตระเวนอยู่ในพื้นที่ไปข่มขืนผู้หญิง
สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน

คนต้องปิดประตูบ้านกันตั้งแต่หัวค่ำ
ต้องมากรีดยางกันตอนกลางวันแทนนะคะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านกว่าห้าสิบนาย

สุนัขตำรวจกระจายกำลังกันตามจุดต่างนะคะ

บซ่อนตัวอยู่เพราะเชื่อว่ายังอยู่ในพื้นที่
ถึงขั้นที่ว่ามีหนังสือด่วน
กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกตำบลทุกหมู่บ้าน
ให้เฝ้าระวังจับตาเสือโหยคนนี้
มีเบาะแสจากเพื่อนของเสือโหย
บอกว่าน่าจะอยู่บนภูเขาราหู
เขาแดงรามตำบลย่านยาวอำเภอคิริรัตนิคม
ตำรวจบอกว่าเออมันก็สอดคล้อง
กับข้อมูลที่ตำรวจเขาตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
ที่เสือโหยไปขโมยมาจากญาติที่พยายามไปข่มขืนเขาอะ
เขาก็พยายามใช้อุบายจนรอดมาได้จากการถูกข่มขืน

แล้วเปิดมือถือใช้งานมือถือก็ตรวจสอบจากสัญญาณนี้
เจ้าหน้าที่ก็ปิดล้อมภูเขาสองลูกเลยนะ

นายชาญวิทย์ศิระพักดีนายอำเภอคิริรัตนิคม
หนังสือด่วนอย่างที่บอกนะคะว่าให้เฝ้าระวัง
สารจังหวัดสุราธานีอนุมัติออกหมายจับ
นายอนุสรสมบุญหรือเสือโหยตั้งแต่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา
ข้อหาพยายามข่มขืนกระทำชำราว
บุกรุกเคหาสถานในเวลากลางคืน
ในพื้นที่ตำบลบ้านยางอำเภอคิริรัตนิคม
และล่าสุดวันนี้ออกหมายเพิ่ม
ข้อหารักทรัพย์ในเคหสถาน
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่สิบตำบลย่านยาวอำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานี
นี่คือที่มาของความน่ากลัวของเสือโหย ติดคุกบ่อย แต่ก็ออกมาบ่อย
ใช่ติดทีเก้าเดือนบ้างนานสุดคือสองปี
เข้าเข้าออกออกอยู่สี่ห้ารอบ เออนะ ก็ก่อเหตุซ้ำอยู่เรื่อย นะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าเหมือนกับว่าคุกเป็นบ้านที่สองของตัวเอง

ก็ตอนที่ก่อนจะถูกจับกลุ่มตัวได้เนี่ย
ก่อคดีไว้ล่าสุดแล้วก็หนีไปนะครับท่านผู้ชมครับ
เราไปคุยกับแม่ของเสือโหยนะ
แม่เนี่ยอายุห้าสิบสามก็มีอาชีพรับจ้างกรีดยางพารา

แม่บอกว่าโอ้โหคือพอรู้ว่าลูกชายออกจากคุกมาแล้วไปก่อเหตุอีก
แทบไม่มีแรงไปกรีดยางนะฮะ
เพราะว่าตัวเองก็เป็นโรคความดันนะ
กลัวว่าลูกจะถูกเจ้าหน้าที่วิสามัน
ก็อยากจะให้ลูกออกมามอบตัวนะ

เคยบอกกับลูกชายตอนที่พ้นโทษออกมา
เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนปีที่แล้ว
ว่าไหนก็ออกจากคุกแล้วเนี่ยครั้งนี้เนี่ย
กลับตัวเป็นคนดีสักทีนะครับ
แต่พอมาธันวาคมนะปลายปีที่แล้วหก๒
เจ้าหน้าที่ได้มาเอาตัวเมียของลูกชาย
กลับไปส่งบ้านที่จังหวัดขอนแก่นเป็นบ้านของเมีย
หลังจากที่ญาติของฝ่ายหญิงเขาไปแจ้งความคนหายเอาไว้

แต่ญาติฝ่ายหญิงที่ขอนแก่นเขาแจ้งความคนหายไว้
เจ้าหน้าที่ตามเจอเขาก็มาพาคืนไป
ตั้งแต่นั้นเนี่ยที่ลูกออกจากคุกมารอบล่าสุดเนี่ย
แม่บอกว่าพอภรรยาถูกส่งกลับคืนบ้านที่ขอนแก่น

กลับไปทำตัวเหมือนเดิมนะ
ซึ่งแม่เชื่อว่าลูกชายอาจจะรู้สึกเครียด
แล้วก็มีความเก็บกฎโกรธแค้นเรื่องที่ถูกพาเมียกลับคืนไป

พอแล้วนะบีไม่เล่นเขนแล้วพี่ออก

ก็เนี่ยเดี๋ยวสักพักภายในไม่กี่วัน
ลูกสาวว่าให้แม่ต้องสู้

แต่จะว่าไปก็จะเป็นเหตุผลที่แม่บอกเสียทีเดียวก็อาจจะไม่ใช่
เพราะว่าเสือโหยคนนี้เนี่ยก็ก่อเหตุแบบนี้มาตลอดอะใช่ไหม
ไม่ใช่เพิ่งมาก่อเหตุตอนที่ว่าเอ้าตำรวจมาพาเมียเรากลับไปคืนญาติเขาแล้วเนี่ย
แล้วถึงมาเป็นโจรเนี่ยมันไม่ใช่ไง ถูกต้อง ครับ ก่อเหตุมาเป็นสิบปีแล้ว เข้าเข้าออกออกคุกอยู่แบบนี้อะค่ะ
แม่ก็ต้องมาเป็นทุกข์อะเดี๋ยวอีกครู่เดียวให้ดูจังหวะที่ตำรวจรวบตัวเสือโหย
แล้วแม่โอ้โหไปร้องไห้กอดลูกอะ แต่มาดูผู้เสียหายจากเสือโหยก่อนค่ะ
นางสาวเอนามสมมุตินะคะอายุสามสิบสองเป็นญาติกับเสือโหยเป็นลูกพี่ลูกน้อง
มันก็ยังไปก่อเหตุกับลูกพี่ลูกน้องพยายามจะปล้ำเขา
เนี่ยค่ะเธอเปิดร้านขายของชำอยู่เยื้องกับบ้านเช่าของแม่เสือโหย
ปกติก็อยู่คนเดียวนะคะแล้วก็เลี้ยงแมวเอาไว้ตัวหนึ่งค่ะ
หลับอยู่ในห้องครับตื่นมาด้วยความตกใจเสือโหยบุกมาถึงที่นอนเลยอะอืม
เอามีดจี้คอค่ะ แล้วขู่ว่าอย่าขัดขืนนะอย่าส่งเสียงร้องนะ
ถ้าขัดขืนจะปาดคอทิ้งแล้วก็พยายามจะข่มขืนเธอนะคะ
แต่เธอบอกว่าเธอพยายามตั้งสติและด้วยความที่เป็นญาติกัน
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันครับเธอก็ชวนคุย
ชวนคุยหลอกล่อเพื่อถ่วงเวลาเสือโหยใจอ่อนค่ะ
จังหวะนั้นนี่น้องแมวมาช่วยชีวิตลูกแมวที่เลี้ยงไว้ออกมาร้อง
ยืนร้องอยู่แบบนั้นนะคะเธอก็เลยวางแผนว่าเดี๋ยวขอเอาอาหารให้แมวก่อนได้ไหม
แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อมาว่ากันต่อ เสือโหยอม
เธอก็เลยวิ่งเปิดประตูหลังหนีออกไปค่ะ
เสือโหยก็เลยโทรเอาโทรศัพท์มือถือของเธอไปเครื่องหนึ่ง
เอาไปจำนำกับญาติพี่น้องไว้พันหนึ่งแล้วคนรับจำนำเอามาคืนให้เธอทีหลังค่ะ
ตอนนั้นแต่หนูก็ตั้งสติไว้แล้วก็ เราก็ชวนคุยไปด้วยค่ะชวนคุยคุยแล้วมันก็ใจอ่อนเขาก็ต้องการเหมือนจะพยายามข่มขืนนะคะแต่ทีนี้เราตั้งสติแล้วทีนี้เราก็ ชวนเขาคุย
ชวนคุยจนอาการที่อยากจะข่มขืนเราก็คืออ่อนลง
ชวนคุยไปเรื่อยคุยไปเรื่อยทีนี้ หนูก็พยายามให้ช่วยหาของ
หาของแล้วถึงทีนี้ คือก็ช่วยหาของกันและทีนี้หนูก็พยายามหลบหนีเลยค่ะ

ถูกบ้านอยู่ตรงข้ามกันอะดูสิคะ
แล้วคนที่อยู่แถวนั้นนะคุณผู้ชมโอ้โหเขาหวาดกลัวกันไปหมดนะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับนางเพ็ญศรีแพรชนะอายุเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ
บอกเลยว่ากลัวมากไม่กล้าออกไปกรีดยาง
โดยเฉพาะผู้หญิงที่อยู่ใกล้บริเวณตรงนี้

ปิดประตูเลยกรีดยางต้องไปกรีดกลางวันแทนนะคะ อืม ไม่กล้าตัดที่เด็กๆมันไม่กล้าตัดทีนี้เราจะไปตัดเราอดเลย ทีนี้ป้าก็ลงไปตัดเองซึ่งเราก็แก่แก่ช้างมันข่มขืนไปตี เราที่ข่มขืนมันอยู่เมื่อ
มีชาวบ้านในตำบลย่านยาวค่ะนางสาวจุธามาศ

ก่อนจะโดนจับเมื่อตอนเย็นอะนะคะครับเสือโหยเนี่ยไปขโมยเงิน
วางเอาไว้ที่ขนำในสวนยางพาราช่วงเช้ายี่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมา
เธอกำลังทำกับข้าวอยู่ในครัวพอเห็นเสือโหยตะโกนเรียกพ่อ
ตะโกนเรียกสามีให้มาช่วยกันจับแต่เสือโหยก็หนีไปค่ะ
เจียวไข่ พอเริ่มเทไข่ใส่ในท้า
มาออกมาแล้วแล้วอะ เสือโอ้ยมันออกไปแล้วอะคะ
ก้อยมันตาดมันดัง ก้อยตาดดังซึ่งนุ้ยนึกว่าวัวกินก้อย
มาอ้อมมาเลยถึงมันโดดมันโดดไปนุ้ยก็วิ่งยิกกันแหละ
วิ่งวิ่งหยิกตามมันไปแต่ไม่ทัน วิ่งหยิกตามเช้งมันไปพลางกันแต่ก็ไม่ทันมันนะคะ ไม่รู้มาทุ่มแต่ป่าน้อยมานั่งข้างหัวปลัว

นี่ฮะก่อเหตุแล้วก็วนเวียนอยู่แถวพื้นที่นี่แหละนะขโมยของลักทรัพย

อย่างคุณลุงทวีอินเทพอายุห้าสิบเก้าแล้วจะหกสิบแล้วเป็นชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
ลุงบอกว่าที่เขาให้ฉายานายอนุสรว่าเสือโหยเนี่ย
ก็เพราะว่ามีนิสัยลักขโมยตั้งแต่เด็กฮะตั้งแต่เด็กเลย
ไปขโมยอาหารของชาวบ้านนะขโมยอาหารตามร้านอาหารต่าง
ในพื้นที่อำเภอคีริรัฐนิคมนะครับก่อเหตุลักเล็กขโมยน้อยตั้งแต่เด็กนะครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่งร้านอาหารแห่งหนึ่งที่อำเภอคีริรัฐนิคมเนี่ย
นายอนุสรไปขโมยเนื้อหมูที่เขาเอาไว้ทำอาหารขาย
ตอนนั้นมีตำรวจนะครับชื่อว่าจ่าช้างไปจับได้
แล้วทีนี้ช่วงที่เกิดเหตุตอนนั้นก็ประมาณช่วงปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าอะ
คือพี่ออฟพงพัฒน์วชิระบังจง รับบทเป็นเสือโหย จ่าช้าง
พอจับเด็กคนนี้ได้แล้วว้าวเสือโหยกำลังดัง แล้ว
นี่มาขโมยอาหาร เหมือนหิวอะหิวโหย ก็เลย ตั้งฉายาว่าเสือโหย
แต่ถามจริงแล้วชื่อเล่นชื่ออะไรชื่อโอชื่อจริงเนี่ยชื่ออนุสรนะฮะ
ตามสั่ง ก็แช่หมูไว้ข้างนอก หมูก็หายและหลังจากนั้นพอดี ก็มีตำรวจสมัยหลายปีแล้วนะที่ตั้งฉายาให้แกก็เป็นคนตลกเขาเรียกแถวนี้ว่าจ่าช้างจ่าช้างก็เลยตั้งฉายาให้ว่าเสือหวยครับมันเพิ่งมันมันเพิ่งเป็นเรื่องไอ้เนี้ยเรื่องผู้หญิงอะไรเนี่ยมันมันเพิ่งออกจากคุกมาเที่ยวหลังเนี่ยมันมันมันมีบ่อยครับ
ก่อนหน้าโน้นมันไม่มีมีแต่ ลักเล็กขโมยน้อย แต่หลังจากออกจากคุกมาเที่ยวนี้ มันรู้สึกว่ามันจะ ก่อขึ้นหลายที่ครับ
ออกจากคุกมาเที่ยวนี้นี่ก่อนจะไปก่อเหตุล่าสุดแล้วก็ไล่ตามจับเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับอ่า
ลุงที่เล่าให้เราฟังเมื่อสักครู่นี้บอกว่า นายอนุสรหรือว่านายเสือโหยเนี่ยนะ
ก็เพิ่งไปขอยืมเงินเพื่อนที่ติดคุกอยู่ด้วยกันเนี่ยห้าร้อยบาทอ่า
เอาไก่สองตัวจะไปแลกอืมอ่าเพื่อนก็ไม่เอาเอาปืนไปจำนำเขาก็ไม่เอาอืม
ก็เลยไม่รู้ว่าเนี่ยมันโหยหรือเปล่ามันไม่มีงงไม่มีเงินไงนั่นน่ะสิคะ
ครับแต่ว่าปัญหาก็คือคนในพื้นที่อะค่ะอย่างผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่บอกว่า
ไม่รู้ว่าเป็นสันดาลหรือเปล่าขออภัยนะคะ เพราะว่าเสือโหยเนี่ย ครับ
ขโมยของตั้งแต่เด็กเลยนะคะคือเป็นโจรตั้งแต่เด็กตั้งแต่อายุน้อยน้อย
ก็เริ่มลักเล็กขโมยน้อยก่อเหตุอย่างนี้มาตั้งแต่อายุน้อย
ไม่ทำงานทำการแล้ว ใช่มันเลยติดเป็นนิสัยไง
ก็ทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยติดคุกแป๊บก็ออกมา
ติดคุกแป๊บก็ออกมาเลยทำไม่หยุด เข้าคุกยิ่งสบายใช่ไหม
แล้วหลังมันหนักกว่าเดิมมันไม่ใช่แค่ลักเล็กขโมยน้อย
ไม่ใช่แค่ขโมยของพยายามข่มขืนเขาด้วยไง
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบตำบลย่านยาวค่ะผู้ใหญ่ยุทธนาเล็กขาว
บอกว่าเสือโหยเนี่ยลักเล็กขโมยน้อยตั้งแต่อยู่ปหก
ปหกเลยเหรอ ปหกเองคุณผู้ชมดูสิแต่ไม่ได้แบบก่อเหตุแบบโอ้โห
ไปฆ่าใครไปทำร้ายใครหนักนะแต่เริ่มจากลักเล็กขโมยน้อยอะ
แต่มันก็หนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยเสือโหยเคยบอกผู้ใหญ่บ้านว่า
ผมเกรงใจคนดี แต่ถ้าคนไม่ดี อืม
ผมไม่เกรงใจก็ไม่รู้เขาหมายความว่ายังไงนะคะ
และประวัติของเสือโหยเนี่ยเมื่อก่อนก็ช่วงอายุสักสิบสองสิบสามปีเนี่ย
ก็เริ่มลักเล็กขโมยน้อย เริ่ม ขโมยปืนของปู่มาเที่ยวซ่อน
ตั้งแต่โน้นมาแล้วก็โดนดำเนินคดีมา ออกจากคุกจากตารางก็มาอยู่
ได้สัก ไม่กี่เดือนก็โดนคดีอีก เที่ยวเข้าเข้าออกออกอยู่อย่าง
นั้นจนมาถึงปัจจุบันนี้แหละ
ส่วนใหญ่เป็นคดีอะไรบ้าง ก็เป็นคดี ลักทรัพย์คดีจี้
คดีอาวุธปืน ที่ผมพอพอพอทราบนะครับ
ถามว่าถ้าเจอผมเนี่ย เป็นคนพูดดีพูดเพราะพูดไปเราะ
เขาก็บอกว่าไอ้ครั้งสุดท้ายที่เจอผมเนี่ย
บอกว่าผม ผมเกรงใจคนคนดี
ก็คือเกรงใจคนที่ว่านิสัยดีแต่ว่าถ้ากับคนที่อ่า
ไม่ดีหรือว่าคนเป็นอันตภัณฑ์เนี่ยผมผมสู้ทั้งนั้นเนี่ย
มันก็พูดไปอย่างนี้แหละ อืมแต่ไม่เกี่ยวหรอกกับผู้หญิงกับลูกพี่ลูกน้อง
จะไปข่มขืนเขาเลย อ่า แล้วไปอ้างบอกว่าผมก็จะทำแต่คนไม่ดี
คนดีผมก็เกรงใจผมก็ไม่ทำ ก็พูดไปเรื่อยอะ

แต่ความจริงคือเสือโหย ดูประวัติคดีของนายคนนี้หน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
นายอนุสรสมบุญหรือว่าเสือโหยนะฮะคดีที่เคยก่อเหตุเอาไว้
ลักเล็กขโมยน้อยข่มขืนจนไปถึงพยายามฆ่าและฆ่าผู้อื่น
มีมาหมดแล้วนะฮะมีคดีตั้งแต่ปีสองห้าสี่เก้านะครับ
ไล่มาจนถึงปีห้าห้า ห้าหก ห้าเก้า หกศูนย์อันนี้คือที่ถูกหมายจับ ถูกจับแล้วติดคุกนะ
ไม่นับตอนเด็กนะ เอาเป็นว่าสิบสองปีที่ผ่านมา
นายอนุสรหรือเสือโหยเข้าออกคุกห้าครั้ง
ครั้งหนึ่งก็เก้าเดือน หรือว่าสองปีเนี่ย
เฉลี่ยแล้วเนี่ยสิบสองปีที่ผ่านมาเข้าออกคุกห้าครั้ง
คำถามมันตามมาแน่นอนว่าโอ้โหทำไมได้เข้าได้ออกบ่อยเหลือเกิน
แล้วก็ก่อเหตุอีกไม่เคยกลับตัวเป็นคนดีจริงเลย
ล่าสุดนะครับพ้นโทษออกมาได้สองเดือนมาก่อเหตุซ้ำอีกสองคดี
มกราคมที่ผ่านมาพยายามจะไปข่มขืนนะ
ในพื้นที่หมู่สามตะบนบ้านยางอำเภอคีรัฐนิคมจังหวัดสุราชธานี
มกราคมสองห้าหกสามสารจังหวัดสุราธานีออกหมายจับ
ข้อหาพยายามข่มขืนกระทำชำราวบุกรุกเคหสถานเวลากลางคืน
โดยขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย
อันนี้เป็นคดีในพื้นที่หมู่สามตะบนบ้านยางคีรีรัฐนิคมที่สุราชธานี
มกราคมข่มขืนไปแล้ว๒๕มกราคมพยายามข่มขืน
ไม่รวมที่ไปขโมยของขโมยเงินอะไรเขาอีกค่ะ
แต่ต้องบอกว่าล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงหกโมงเย็นที่ผ่านมา
เสือโหยโดนจับแล้วค่ะครับนี่คือภาพวินาทีที่เจ้าหน้าที่จับตัว
นายอนุสรสมบุญหรือเสือโหยนะคะไปจับได้ที่ช่องไฮ
เขาแดงรามใกล้ศาลพ่อตาแดงรามขึ้นเขาไปประมาณสองกิโล
จับได้ตอนที่นอนหลับสบายใจอยู่ในเปรย์แบบนี้ค่ะ
วันนี้ไปอยู่บนเขาเลย ไปผูกเปรย์นอนอยู่ในป่าค่ะ
ก็รวบตัวมาสอบสวนที่ว่าการอำเภอคีรีรัฐนิคมนะคะ
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะคนเป็นพ่อเป็นแม่ค่ะ
แม่นี่โอ้โห แม่ไปกอดแล้วก็ร้องไห้
แล้วก็บอกกับลูกว่าถ้าทำก็รับสารภาพไปนะ
อย่าทำให้แม่เสียใจไปมากกว่านี้นะ
ตำรวจก็คุมตัวนายอนุสรหรือเสือโหยไปสอบสวนนะคะ
คือข้อหาพยายามข่มขืนกระทำชำราวบุกรุกเคหาสถานในเวลากลางคืน
ขู่ว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายอันนี้ก่อเหตุเมื่อสิบมกราคมนะคะ
และข้อหารักทรัพย์อันนี้ก่อเหตุเมื่อยี่สิบสี่มกราคม
เรื่องต้นคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนเพราะเป็นบุคคลอันตราย
ก่อเหตุซ้ำมาหลายคดีและคดีนี้อยู่ในความสนใจของประชาชนด้วยค่ะ
ตอนนี้คัดค้างการประกันตัวนั่นแหละแต่ว่าถ้าติดคุกไปเนี่ย
สองข้อหาล่าสุดคือพยายามข่มขืนกับลักทรัพย์ ก็ไม่รู้จะกี่ปีใช่ไหม
แต่มันต้องดูประวัติคดีนะคือถ้าออกมาแล้วก็ยังก่อเหตุซ้ำอีกซ้ำอีก